คุณผู้ชมคะพูดถึงภายใต้สถานการณ์โควิดแบบนี้
อะไรที่มันเคยวางแผนไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผน
เพราะดูตัวเลขคนติดเชื้อวันนี้ก็แสนสามหมื่นกว่า
หนึ่งหมื่นสามพันกว่าค่ะสูงสุดเท่าที่มีการแพร่ระบาดมาเนี่ยนะคะ
ซึ่งปัญหานี้การวิเคราะห์ในเรื่องนี้ต้นต่อของมันจริงแล้ว
มันมาจากอะไรอยากให้ฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะคะ
ติดตามได้พร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับ
ขอตอบคำถามแฟนหน่อย
เพราะไอ้คำนี้มันเป็นข่าวอยู่เยอะเลย
ศัพท์คำนี้แปลง่ายก็คือว่า
การออกมาประนามการกระทำที่ไม่ถูกต้อง

ที่กำลังไปมอบตัวที่ถูกแจ้งความอยู่ตอนนี้เนี่ยนะ
ทีนี้วันนี้มาถึงวันนี้ต้องยอมรับกันเถอะว่า
ระหว่างมาตรการกับแนวทางปฏิบัติ
หรือระหว่างคำสั่งทั้งหลาย
กับการที่ปฏิบัติตามคำสั่งเนี่ย
มันอยู่ในสภาพที่เกือบจะล้มเหลวแล้ว

ที่พิสูจน์เห็นชัดก็คือ
ตัวเลขคนติดเชื้อในต่างจังหวัด
ตอนนี้มันพุ่งพลวดพลาดขึ้นมา

บางจังหวัดเกือบถึงพัน

ลองไล่เรียงกันดูว่าตัวเลขการติดเชื้อประจำวันที่อยู่นอก
กอทมและปริมณฑลเนี่ย
มันติดกันอย่างชนิดที่เรียกว่าระเบิดระเบิดจริง

มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
แพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์

ตั้งข้อสังเกตว่าที่น่าสนใจคือ

มีผู้ติดเชื้อเดินทางกลับไปจากกอทม

เช่นมหาสารคาม

ที่ติดจากผู้ใช้แรงงานที่ไปจากแคมป์ก่อสร้าง
ในกอทมและปริมณฑล แปลว่าอะไรครับ
แปลว่ามาตรการคุมเข้ม
ที่บอกว่าจะตั้งด่านตรวจ
ไม่ให้แรงงานจากแคมป์ก่อสร้าง
ในกอทมและปริมณฑลเนี่ย
เอาเชื้อไปแพร่ต่างจังหวัด
ให้ปลายทางต่างจังหวัดมีมาตรการคุมเข้ม
ให้บุคลากรคอยตรวจตรา
ถ้าพบติดเชื้อต้องแยกตัว

สุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับ

แต่ว่าการติดตามดูผลจากคำสั่งเนี่ย

แต่ว่าไม่ได้ดูถึงองค์คพยพ
และศักยภาพของหน่วยงานขององค์กร
รองรับปฏิบัติตามคำสั่งเนี่ย

ที่จะไปตั้งด่านตรวจตรากัน

ทุกวันนี้ก็จะล้มกันอยู่แล้ว
เอาเจ้าหน้าที่อสมที่ไหนครับ
ที่จะไปสังเกตการดูทุกบ้าน

ว่าคนไหนเป็นผู้ใช้แรงงานไปจากกรุงเทพ

นายกรู้ไหมล่ะครับว่า
แม้กระทั่งคำสั่งท่านเอง
สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่มีผลในทางปฏิบัติแล้ว
ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่างานเขาล้นมือเขาเต็มมือเกินที่จะรับไหว

แต่ประชาชนผู้ใช้แรงงานที่กลับเอาเชื้อไปแพร่ต่างจังหวัดเนี่ย
มันทะลักเข้าไปในต่างจังหวัดจนเกินจะรับมือไหว
สุดท้ายก็ติดกันจังหวัดหนึ่งเกือบพันหลายร้อย

มันก็อยู่ในภาวะทำได้แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้น

ใครจะไปเอาโทษเอาผิดกันยังไงก็ช่างมันเถอะ

ส่วนหนึ่งเพราะอะไรครับ
เพราะตัวจักรสำคัญที่รัฐบาลน่าจะพึ่งได้

หรือพึ่งได้ก็พึ่งได้น้อย

องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อบจอบตนั่นแหละ

อาจจะเป็นเพราะความไม่พร้อมของบุคลากรเจ้าหน้าที่นั่นก็ส่วนหนึ่ง
กับสองผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญ
เขามีใจไม่พร้อมที่จะทุ่มเท
เพราะเขาเสียความรู้สึกกับรัฐบาล
ถามว่าทำไมเสียความรู้สึกกับรัฐบาล

เมื่อเร็วนี้สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามองค์กร
คือสมาคมสันติบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย สมาคมองค์
บริหารส่วนจังหวัดอบจ.
สมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้อบต.
สามสมาคมเนี่ย เขาผนึกกำลังกันยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาล
สาระสำคัญก็คือบอกว่า
เขาขอขันอาสาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ได้ช่วยบรรเทาสถานการณ์
เช่นเขาถามหาชุดตรวจโควิดแบบเร่งด่วนเนี่ย
ให้เขาเอาไปตรวจได้ด้วยไหม
หรือการจัดหาวัคซีนทางเลือกโดยตรง
เพื่อให้ไปฉีดประชาชนในท้องที่
เขาทำหนังสือถึงรัฐบาล

แล้วเขาก็แถลงข่าวที่ท่านเห็นภาพอยู่ในจอเนี่ย
แล้วเป็นไงครับเงียบ
ไม่มีคำตอบใดจากรัฐบาลจากสบค.

ไปทำอย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยวจะเกิดความเหลื่อมล้ำเพราะรายได้ของอบจอบตต่างๆเนี่ยไม่เท่ากันนั่น
สุดท้ายบรรดาสมาคมอบจอบตเขารู้สึกว่า เขาเสนออะไรที่เป็นความหวังดี ก็ไม่ได้รับการตอบสนอง
ว่าเอานะทำเท่าที่ทำได้ มันน่าเสียดายไหมล่ะครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่รู้กันอยู่ว่าเป็นหน่วยงานทางการที่มีศักยภาพ ครอบคลุมกว้างขวางทั่วประเทศ
ถ้ารัฐบาลมีทัศนะที่ดีต่อเขาไม่ปิดกั้นไม่กีดกันอำนาจ
มาจากการเลือกตั้งของประชาชน สถานการณ์การร่วมไม้ร่วมมือกันใน
ต่างจังหวัดต้องดีกว่านี้ครับไอ้ทฤษฎีรวมศูนย์แล้วสั่งการเนี่ย
มันเป็นทฤษฎีทัศนะของทหารครับ
นายกจะเอาทัศนะแบบนี้มาใช้กับการแก้โควิดไม่ได้หรอกครับ
สั่งสั่งสั่งสั่งให้หาวัคซีนเข้ามาให้เร็ว
แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยววัคซีนก็จะได้มา สั่งให้เร่งปูพรมเร่งฉีดวัคซีนตามวาระแห่งชาติ
ท่านก็หวังว่าเดี๋ยวเขาจะฉีดกันได้ตามคำสั่ง สั่งให้หาเตียงให้เพียงพอ
แล้วท่านก็คาดว่าเดี๋ยวเตียงมันก็มาเอง มันได้ตามคำสั่งของนายกหรือเปล่าล่ะครับ
ถ้าสั่งสั่งสั่งแล้วแก้ปัญหาได้มันมันก็ดีสิครับ แต่ทั้งหมดที่หยิบมาขีดเส้นใต้วันนี้เนี่ย
เพื่อจะชี้ให้เห็นว่า ในสิ่งที่ผู้ช่วยโฆษกสบคแถลงเนี่ย
คือยอดติดเชื้อต่างจังหวัด มันลุกลามเพราะสกัดผู้ติดเชื้อจากแคมป์คนงานที่ถูกสั่งปิดไปแล้ว
แล้วเป็นพึ่งแตกรังออกไปต่างจังหวัดเนี่ย เขาปฏิบัติตามคำสั่งไม่ได้
เพราะกลไกที่มันรองรับมันคลอนไปหมดแล้วครับเอาไม่อยู่นะครับ
วันนี้เราจึงเห็นยอดติดเชื้อต่างจังหวัดลุกลามไปอย่างที่บอก ตัวเลขทะลักขึ้นมาเรื่อย
บางจังหวัดจะถึงพันอยู่แล้วต่อวันนะ คำถามที่ตามมาคือ
โรงพยาบาล เตียง อุปกรณ์ทางการแพทย์ในต่างจังหวัด มันจะรองรับได้เพียงพอแค่ไหนครับ
อันนี้เท่ากับว่าเป็นการย้ายปัญหาจากกรุงเทพและปริมณฑล ไปยัดให้ต่างจังหวัดเขา
เราก็รู้กันมาตลอดนี่ครับว่า ศักยภาพและความพร้อมทุกๆด้านของโรงพยาบาลในต่างจังหวัดเป็นยังไง
เขาก็อยู่กันมาด้วยความขาดแคลนเกือบทุกด้าน ขาดแคลนหมอขาดแคลนพยาบาลขาดแคลนเตียงขาดแคลนอุปกรณ์ ทางการแพทย์
เห็นตัวเลขการติดเชื้อช่วงนี้ก็พอหลับตาได้ว่าอีกไม่นาน มันจะเกิดสภาพโกลาหลวุ่นวาย
ความขาดแคลนต้องเผชิญหน้ากับการระบาด ความขาดแคลนต้องเผชิญหน้ากับการติดเชื้อ
ความขาดแคลนจะต้องเผชิญกับคนป่วยหนัก และสุดท้ายความขาดแคลนต้องเผชิญกับการเสียชีวิต
ระบบเตียงสนาม ที่หลายจังหลายโรงพยาบาลในต่างจังหวัดปิดลงไปแล้วนี่เขาต้องไขกุญแจเปิดขึ้นมาใช้ใหม่
หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ ที่ได้พักหายใจหายคออยู่ได้บ้าง
ตอนนี้เตรียมกลับมารับมือกันใหม่ แล้วมีแนวโน้มว่ามันจะหนักกว่าเก่าด้วย
ถามว่าเราเตรียมพร้อมเตรียมรับมือกันแล้วหรือยังครับ นี่คือคำถามจากขีดเส้นใต้
เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ